ยังคงทำงานเรื่องการล็อกผลสกอร์อย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดนะคะก็มีการออกหมายจับสามผู้ต้องหา

ผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับล่าสุดเนี่ย
จำนวนสามรายขออภัยมีจำนวนสามราย มีผู้ตัดสินเป็นสองราย
ก็คือมีผู้บริหารทีมอีกหนึ่งรายรวมได้ทั้งหมดสามรายนะครับ
เดี๋ยวจะบอกว่ามีใครบ้างก็ประกอบไปด้วย
นอกจากนี้ก็มีนายเทิดศักดิ์ทองกล่ำผู้ตัดสินฟุตบอล
และนายพงพันธ์วงสุบันอดีตผู้บริหารทีมกบินบุรีนั่นเอง
รวมทั้งหมดตอนนี้ที่ถูกออกหมายจับเพิ่มคือสามคน
ซึ่งมีรายงานเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าผู้ต้องหาทั้งหมด
มีส่วนเกี่ยวกับการล็อกผลการแข่งขันในศึกฟุตบอลไทยลีกสามเมื่อปีที่ผ่านมา
ซึ่งเรื่องนี้นะคะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าสมาคมนะตอนนี้ยังคงทำงานร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ในการตามล่าผู้กระทำผิดมาลงโทษ
ซึ่งจากการออกหมายจับในรอบนี้นะคะเนื่องจากว่ามีหลักฐานเพียงพอนะคะว่า
ทั้งสามรายเกี่ยวข้องกับการล็อกผลฟุตบอล
ซึ่งหลังจากนี้ก็จะหาหลักฐานผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
เพื่อออกหมายจับเพิ่มเติมต่อไปด้วยค่ะ อืม ดังนั้น
สมาคมยืนยันนะครับว่า
เรา ยึดข้อมูลหลักฐาน เป็นหลัก
ไม่ได้ทำเพื่อกันแกล้งใครเป็นการเฉพาะนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าเราจะทำต่อไปอย่างต่อเนื่อง
ถ้าข้อมูล หรือหลักฐานเกี่ยวพันกับใคร

ระดับไหนก็ตามเราก็จะดำเนินการ

ก็ต้องทางสมาคมต้องเร่งดำเนินการอย่างเร่งด่วน